ทีมข่าวของไทยรัฐนะครับมีโอกาสได้ไปทำข่าวที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งในช่วงนี้
ภายใต้การทำงานของพลตรวจเอกสมยศนั้น
บอลไทยนั้นจะขึ้นถึงท็อปเทนของเอเชียได้ภายในสี่ปีครับ
เขาบอกว่าจากนโยบายที่นายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ได้เคยหาเสียงต่อสโมสรต่างๆไว้
เฉพาะการให้ทุกทีมนั้นมีส่วนร่วมกับการแข่งขันฟุตบอลลีก

ส่งผลให้ทุกทีมนั้นเสมอภาคและส่งเสริมลีกให้แข็งแกร่งขึ้น
และที่สำคัญครับทีมชาติไทยจะพัฒนาขึ้นด้วย
มั่นใจว่าภายใน สี่ ปีทีมไทยจะกลับมาอยู่ หนึ่งในสิบ ของเอเชียได้อย่างแน่นอนครับ
ก็คิดว่าภายในการเปลี่ยนแปลงของฟุตบอลไทยเนี่ย
ในแง่ความร่วมมือที่เกิดขึ้นจากทีมชาติ
ความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการพัฒนาลีกเนี่ย
มันมีองค์ประกอบของการมีส่วนร่วมมากขึ้น
ก็คิดว่าภายในสี่ปีจากนี้เนี่ยทีมชาติไทย
นะครับคงจะกลับมาเป็นมาอยู่ใน top สิบ ของเอเชีย ได้

แล้วก็ลีกไทยก็จะ พัฒนาอย่างมีระบบ
เป็นมืออาชีพมากขึ้น ส่วนการแข่งขันโตโยต้าพรีเมียร์คัพนะครับที่บุรีรัมย์นั้นจะพบกับอัลบิเร็กซ์นิงาตะ

เผยว่าการเล่นในบ้านไม่มีทางเลือกอื่น
นอกจากบุรีรัมย์ต้องชนะให้ได้เท่านั้นครับ

ให้แฟนบอลได้รับชมกันทั่วประเทศเหมือนเดิมครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเปิดมารับชมกันได้นะครับ